เห็นคลิปนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์ก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะน้องคิง
เพราะว่าเป็นคลิปที่เด็กผู้หญิงอายุเพิ่งสิบสามเนี่ยค่ะอยู่ม๒
เป็นพี่สาวทำร้ายน้องน้องอายุแค่ขวบกว่าหนึ่งขวบสามเดือนนะคะ
คือเป็นคนถ่ายคลิปเองนะแล้วก็ทำร้ายน้องเองด้วย
ใช้เท้าถีบแล้ว พูดเหมือนกับยอมรับว่าตัวเองแกล้งน้อง ครับ

ร้องอะ
อืมน้องร้องไห้
นี่ค่ะคลิปนี้นาทีกว่านะคะเราให้ดูบางช่วงบางตอนก็แล้วกัน
ทีนี้ค่ะทุกคนที่เห็นก็สลดใจและเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวน้อง
อย่างพมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่างนี้ค่ะไปตรวจสอบ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่องครักษ์นครนายก
ทีมข่าวของเราได้เจอกับแม่เด็กด้วยนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางสาวสุก็แล้วกันค่ะ
แม่เด็กเนี่ยไม่ค่อยสบายเกิดอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน

ก็อยู่กับลูกสาวก็คืออายุสิบสามคือตัวพี่สาวเด็กที่ทำร้ายในคลิปนะครับ
ส่วนน้องก็คือเป็นลูกชายนะคะคนเล็กเนี่ยอายุหนึ่งขวบสามเดือน

ตัวแม่บอกเสียใจมากเพิ่งมารู้เรื่องคลิปนี้นะ

แม่ก็ตำหนิลูกไปแล้วสอนลูกไปแล้ว
แต่ทีมข่าวก็สังเกตว่าเอ๊ะแม่เหมือนมีแผลที่หน้าที่ตามีรอยช้ำตามตัว ด้วยครับ
แม่บอกว่าเหมือนกับล้มอยู่ในบ้านก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตัวพ่อเด็กบอกว่าพ่อเด็กเนี่ยรับจ้างก่อสร้าง หาเช้ากินค่ำ
ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะพาเมียไปหาหมอไปรักษาบาดแผล
ส่วนคลิปก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพื่อนร่วมงานเปิดให้ดู
พ่อบอกผมไม่มีโทรศัพท์มือถือผมไม่เล่นโซเชียลด้วย
เพื่อนร่วมงานเปิดคลิปให้ดูก็ตกใจกลับมาคุยกับลูกถามเลย
ไหนว่ารักน้องไง แล้วทำไมทำกับน้องแบบนี้
ก็ทำโทษไปนะตีไปสองที
พ่อบอกว่าก็เข้าใจว่าเขาอาจจะเล่นกับน้องแต่เล่นแรง
เขามีปัญหาทางระบบประสาทด้วยสมองช้าตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ตอนนี้ตัวลูกสาวเรียนอยู่มสองนะคะ ผมก็ไม่รู้เลย ได้ถามบ้างไหม
เป็นเพื่อนเขาอะครับ น่าจะ เพราะว่าเรื่องโทรศัพท์ผมไม่เป็นเลยเล่นเฟซก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น

คุยกันแล้วก็คือเด็กนะครับก็ น้องเล่นเนาะ

ตอนนี้น้องก็ยังเรียนเรียนเรียนอยู่มสอง
ตอนนี้ทางคุณพ่อเป็นไงบ้างครับที่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยวันนี้ครับมาดูแล
ก็ ขอบคุณครับ
เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากผู้แทนของผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและนายอำเภอด้วยนะคะ
บอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นนานแล้ว
มันน่าจะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการของเด็กหยอกล้อกันรุนแรงเกินไป
แล้วก็เพื่อนเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือของตัวพี่สาวไปดูเปิดคลิป

มันก็เลยหลุดไปในโลกออนไลน์แบบนี้

ไม่ได้มีพฤติกรรมความรุนแรงในครอบครัวนี้
เกิดขึ้นหลังจากคลิปที่มีการแชร์กันนะคะ จริงๆแล้วไม่มีนะครับเพราะว่าที่สอบถามจากผู้นำท้องที่คือผู้ใหญ่บ้าน ทาง พื้นที่นะฮะก็บอกว่าทางคุณพ่อเนี่ย ก็เป็นคน ทำมาหากินนะครับเป็นเรียกว่าคือเป็น รับรับรับจ้างทั่วไป เป็นช่าง
ทั่วไปนะครับนะก็หาเงินอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นแต่อย่างไร ทีนี้ค่ะพอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบใช่ไหมคะ
แล้วก็เห็นสภาพความเป็นอยู่ว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครอบครัวนี้
ก็เลยต้องหางบในการซ่อมแซมบ้านให้ด้วย
คือตัวพ่อก็ลำบากทำงานคนเดียวหาเช้ากินค่ำ
แม่ก็ทำงานไม่ได้ก็อยู่แต่บ้านอย่างนี้ค่ะ
แล้วทางพมค่ะก็ให้คำแนะนำพ่อแม่เรื่องของการดูแลลูก
แล้วไม่ได้ปล่อยผ่านว่าจบแค่นี้ไม่มีอะไรแล้วจบอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวจะดูแลความคืบหน้าเป็นระยะ
แล้วก็จะดูแลเด็กทั้งสองคนชั่วคราวด้วยนะคะ
เพราะว่าแม่เองก็ต้องผ่าตัดเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ
ค่ะ ก็เป็นครอบครัวที่น่าสงสารต้องเร่งช่วยเหลือนะครับ